หลังมีการนำตัวทีมหมูป่า แปด คนไปส่งโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์นะครับ

ก็แถลงความคืบหน้าของอาการในการรักษาทีมหมูป่าทั้ง แปด คน
ติดตามความคืบหน้าพร้อมกันกับคุณพัชรวรินพัชรประพานันท
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดจากโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์ครับ

หลังจากที่ทีมหมูป่าทั้ง แปด คนเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาแถลงข่าวเปิดเผยนะคะว่า
ทั้งแปดคนตอนนี้อาการอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยดีแล้วค่ะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ออกมาแถลงข่าวค่ะ
ร่วมกับนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข สุขภาพเขตหนึ่ง
และนายแพทย์ชัยเวชธนภัยสารผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กรณีการดูแลรักษาอาการของทีมหมูป่าทั้งแปดคน
ซึ่งทั้งหมดได้พักรักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยเฉพาะกิจที่มีระบบควบคุมการติดเชื้อหรือที่เรียกว่าห้องแยกโรคค่ะ
ส่วนรายละเอียดของทั้งแปดคนนะคะนายแพทย์เจษฎาก็เปิดเผยเขาว่าทีมหมูป่าสี่คนแรกที่มาถึงโรงพยาบาลเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นมีอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก ปี
ผลการตรวจประเมินจากทีมแพทย์นะคะก็พบว่าทั้งสี่คนมีภาวะอุณหภูมิในร่างกายต่ำได้รับการดูแลด้วยเครื่องให้ความอบอุ่นจนอาการเป็นปกติแล้ว
แต่ว่าตรวจพบสองคนค่ะมีผลเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติสงสัยปอดอักเสบเบื้องต้นและหนึ่งคนมีแผลถลอกที่เท้าขวา
แต่ว่าเช้าวันนี้นะคะทุกคนไม่มีไข้ค่ะสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติรับประทานอาหารได้
แล้วก็เมื่อค่ำวานนี้นะคะทีมแพทย์ก็อนุญาตให้ญาตินั้นเข้าเยี่ยมสี่คนแรกนะคะผ่านห้องกระจกได้ในระยะสองเมตร
ส่วนหมูป่า สี่คนชุดที่สองค่ะที่มาถึงโรงพยาบาลเมื่อวานนี้นะคะอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ ปี
ผลตรวจประเมินนั้นพบว่า สี่ คนมีภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเช่นเดียวกันค่ะ
ก็ดูแลด้วยเครื่องให้ความอบอุ่นจนอาการเป็นปกติ
แต่ว่ามีหนึ่งคนนะคะอุณหภูมิในร่างกายต่ำแล้วก็มีภาวะหัวใจเต้นช้าผิดปกติ
แต่ว่าแพทย์นั้นก็ได้รักษาจนอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว
ส่วนอีกคนค่ะก็มีแผลถลอกที่เท้าขวาเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วทุกคนสดชื่นค่ะสามารถพูดคุยโต้ตอบได้ตามปกติไม่มีไข้
แล้วก็แพทย์นั้นก็ได้เริ่มให้อาหารแพทย์ซึ่งเป็นอาหารอ่อนที่ย่อยง่าย
ไปฟังเสียงท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขกันก่อนค่ะ
ทั้งแปดคนถึงเช้านี้นะฮะมีสุขภาพดี ไม่มีไข้แล้วก็ทุกคน มีภาวะ สุขภาพจิตดีนะ
ร่างกาย สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็พูดคุยได้ปกตินะครับ
เมื่อคืนนี้ในทีมแรกสี่ สี่คนแรกที่มานะฮะเมื่อคืนเราก็ได้ให้ครอบครัวเข้าเยี่ยมแล้วนะฮะโดยเยี่ยมผ่านทางกระจก

ก็ โดยมาตรการการควบคุมโรคนะครับ
เบื้องต้นนี้เราก็คงให้เยี่ยมทางกระจก ว่าผลแลบทั้งหมดกลับมา ซึ่งใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน
นี่นะฮะถ้าหากว่าผลแลบกลับมาแล้วว่าไม่มี การติดเชื้อ หรือโรคอุบัติใหม่ต่างๆเนี่ยนะ
ก็คงจะเริ่มโดยการให้เข้าเยี่ยมโดย ตามมาตรการควบคุมโรคคือให้ สวมเสื้อกาว แล้วก็มี

หน้ากากอนามัยสวมหมวก รองเท้าต่างๆเนี่ยนะเพื่อการควบคุมโรคแล้วก็ให้อยู่ห่างจาก ผู้ป่วยสองเมตรนะครับ
ในช่วงต้นนะครับ แล้วก็หลังจาก มั่นใจแล้วว่าไม่มีการติดเชื้อ จึงจะให้เยี่ยมได้ปกติครับ
นอกจากนี้นะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เปิดเผยอีกค่ะว่า น้องๆทีมหมูป่าทุกคนนะคะได้รับยาปฏิชีวนะแล้วแล้วก็สี่คนเมื่อวานนี้ค่ะต้องรอผลตรวจจากห้องปฏิบัติการหนึ่ง
และทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านก็ยืนยันเขาว่าทั้งแปดคนนะคะไม่มีอาการที่น่ากังวลแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนอีกห้าคนที่จะนำส่งโรงพยาบาลในวันนี้ก็จะใช้แนวทางการรักษาเช่นเดียวกับแปดคนแรกค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ